คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้เส้นศูนย์สูตรของโลกของเราเข้าทุกทีแล้วนะครับแน่นอน
ดวงอาทิตย์เข้ามาใกล้แบบนี้อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้น
หนึ่งปัญหาสำคัญก็คือค่าไฟฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เปิดพัดลมอย่างไรให้มีประสิทธิภาพให้เกิดลมเย็น
ก่อนต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับช่วงที่ร้อนที่สุด
ช่วงที่บ้านของเราเนี่ยนะครับมีการคลายความร้อนออกมาจากอิฐจากปูนที่สะสมไว้ตลอดทั้งวันนะครับจึงทำให้ร้อนที่สุดดังนั้นเนี่ยนะครับ
เปิดแอร์หนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับเราต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเท่ากับเปิดพัดลมสามสิบเครื่องเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าหากเปิดแอร์ให้ประหยัดหน่อยเนี่ยนะครับก็เปิดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา
เปิดพัดลมช่วยด้วยก็จะสามารถที่จะทำให้อากาศนั้นเย็นขึ้นได้
แต่แน่นอนแล้วครับการเปิดแอร์ในฤดูร้อนแบบนี้
การทำงานของแอร์ก็จะทำงานหนักมากยิ่งขึ้น
ค่าไฟฟ้าก็สูงขึ้นเป็นธรรมดานะครับ
วันนี้เลยมีวิธีที่จะทำให้อากาศในห้องเย็นลง
โดยใช้พัดลมที่ไม่ถึงสามสิบตัวครับ

อากาศในห้องเราเกิดจากการที่มันมีการคลายความร้อนออกมา
ดังนั้นอากาศความร้อนนั้นถูกอบอวนอยู่ในห้อง
ถูกกักเก็บอยู่ในห้องนะครับ
ดังนั้นเพื่อที่จะทำให้ห้องเราเย็น
เราต้องเอาพัดลมไปตั้งไว้ในจุดที่อยู่สูงหน่อย
เพราะว่าอากาศร้อนจะลอยขึ้นด้านบนนะครับ
แล้วหันพัดลมออกไปนอกหน้าต่าง
ให้ กำลังของแรงลมมีการดูดเอาความร้อนที่อยู่บนเพดานของเราออกไป
และแน่นอนครับเมื่ออากาศร้อนออกไป
สิ่งที่เข้ามาแทนก็คืออากาศเย็นจากด้านนอก
ก็จะไหลเข้ามาจากด้านล่าง
แบบนี้ก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศเกิดขึ้น
ห้องที่เคยอบเคยร้อนก็จะเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด
เราจะไม่ได้เจอกับลมร้อนเหมือนที่เราเจอกัน

สามารถที่จะทำให้ห้องเราเย็นลงได้มากน้อยแค่ไหน
เขามีการทดลองแล้วก็บอกแบบนี้นะครับ
ถ้าหากเราทำการเปิดพัดลมในรูปแบบนี้นะครับ
เพียงห้านาทีครับก็สามารถที่จะทำให้
ณหภูมิห้องของเราเย็นลงประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียส
เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากมีการเปิดสายไปสายมาเนี่ยนะครับก็พบว่าต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับประมาณสิบห้านาทีและถ้าหากเอาพัดลมเนี่ยนะครับไปคว่ำลงนะครับกับพื้น
ก็คือพัดลมอยู่จุดที่ต่ำที่สุด
ก็จะทำให้อากาศกว่าจะเย็นลง

นี่คือผลพวงจากการใช้พัดลมอย่างถูกต้อง
ถูกวิธีก็จะสามารถที่จะประหยัดพลังงาน
อยู่รอบรอบบ้านเราด้วยนะครับนี่คือเทคนิคเล็กลองเอาไปใช้ดูนะครับ
เพื่อที่จะทำให้ค่าไฟของทุกบ้านลดลงครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ